เกิดเหตุไฟไหม้ที่ห้องทำงานสำนักอายการจังหวัดแพร่นะฮะ
ชาวบ้านเขาลือไปถึงเรื่องของอาถรรพ์เลยคุณ
เป็นอาถรรพ์เจ้าที่แรงจากการทุบบ้านบอมเบเบอร์ทิ้ง

แพร่กลายเป็นประเด็นนะครับ
เพราะว่าประเด็นการทุบทิ้งสำหรับบ้านเก่าแก่อายุร้อยกว่าปี
ปีเขาเรียกกันว่าบ้านบอมเบเบอร์มา
ใช่ครับก็กลายเป็นประเด็นแล้วฮะ
และทีนี้ไฟมันเกิดไหม้ห้องทำงานสำนักอายการจังหวัดแพร่
คนก็โยงไปถึงประเด็นนี้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีห้าสี่สิบนาที
เป็นเหตุไฟไหม้ที่สารากลางจังหวัดแพร่นะครับ
หลังจากรับแจ้งเจ้าหน้าที่รวมถึงตำรวจพร้อมรถดับเพลิงของเทศบาลเมืองแพร่
ซึ่งตั้งอยู่เยื้องสารากลางคือไม่ไกลนักนะฮะ
ได้ระดมกำลังนำรถดับเพลิงเข้าสกัดเพลิงอย่างเต็มกำลังความสามารถเลยนะครับ
โดยใช้เส้นทางด้านข้างสารากลางแต่บอกว่าก็เป็นการเข้าไปอย่างทุลักทุเลนะฮะ
ที่เกิดเหตุเป็นสารากลางหลังแรก
ชั้นที่หนึ่งเป็นห้องทำงานของสำนักงานอายการจังหวัดแพร่
ดับเพลิงก็สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้โดยใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ
พนักงานสอบสวนได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบต้นเพลิงน่าจะเกิดจากโต๊ะทำงานของพนักงานสำนักงานอัยการจังหวัด
โดยโต๊ะนั้นอยู่ใกล้กับตู้สาระบบของสำนักงาน
ที่เป็นระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์
เขาบอกไฟมันน่าจะลุกไหม้จากจุดนั้นแหละครับ
จากนั้นก็ลุกลามไหม้ห้องข้าง
รวมทั้งสิ้นที่ถูกไฟไหม้ไปคือสองห้องนะครับ
นายพัฒนภงพงนวลนายกเทศมนตรีเมืองแพร่
ที่ร่วมเข้าควบคุมเพลิงครั้งนี้ก็เปิดเผยนะครับว่า
เบื้องต้นพนักงานดับเพลิงรายงานว่าต้นเพลิง
จากเครื่องคอมพิวเตอร์บนโต๊ะทำงาน
จากนั้นก็ลุกลามไปสู่ผนัง
แล้วก็เพดานที่เป็นไม้อัดลุกลามไปยังตู้สาระบบ
ลามเข้าไปที่ห้องเอกสาร
แล้วก็คือนายกเทพบอกว่าเดชบุญ
ว่าตู้เก็บเอกสารมันไหม้เล็กน้อย
เพราะเอกสารสำคัญของสำนักงานเนี่ยมันอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยนะฮะ
บอกเอกสารสำคัญทั้งสิ้นเลยดีที่มันไม่เยอะนะครับ
ไม่งั้นเอกสารเสียหาย
เจ้าหน้าที่ต้องรอพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบอีกครั้ง
ก็ยังประเมินความเสียหายไม่ได้นะครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าช่วงเกิดเหตุ
เพลิงไหม้เป็นเวลาประมาณตีห้า
ชาวบ้านที่ออกจากบ้านไปตลาดก็มามุงดูเหตุการณ์
วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานาแล้วครับ
บางคนก็โยงไปถึงเรื่องของอาถรรพ์เมืองแพร่
เพราะร้อยปีพันปีไม่เคยเกิดเหตุเพลิงไหม้สารากลางแบบนี้
แล้วก็บางคนก็โยงไปถึงเหตุอาถรรพ์
ที่มาจากเรื่องของการทุบทิ้งบ้านบอมเบเบอร์มา
ที่เป็นข่าวโด่งดังอยู่ในขณะนี้นะฮะ